ทั้งอยากโดนฟันทั้งอยากโดนแทง

ปกติไม่รู้หนูใช้มีดทำอะไรมั่ง

ตัดต่อกิ่งอะไรพวกนี้ต้องทำไหม

นะ อาจจะดูเหมือนเป็นโลหะที่แพง แต่ถูก อ่า เขาใช้
ไม่เชื่อหรอก ถูกจริง
จริง เฮ้ยไอ้พวง มันยังไงเอ้า ไอ้หน้า
อ้าว เอ้า น้องน้องแกแกแกบอกไปซิว่าไปยังไง
อันนี้ตาช้างมีดคัตเตอร์ราคาถูกที่สุด
ค่ะ ดูเลยดีกว่านี่
ไง ชัดๆใช่ไหมล่ะ กันคิ้ว
วสันต์ครับผมมีดโกนกันคิ้ว

ไม่ได้มาเล่มใหญ่เบ้อเริ่มอย่างนั้น

น้องแพรวาจ๋าอันนี้ อันนี้ถูกสุด

ถูกสุด เออพอแล้วค่ะ เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ

นี่คือมีดทั้งสามแบบค่ะแพรวา
ก่อนนะคะ ขอวิเคราะห์ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก

ถ้าคมสุดเนี่ยถ้าคมสุดเนี่ยก็น่าจะต้องลองแกะออกมาแล้วปาดแขนพี่นุ้ยดู
สู้จิตใจลูกสู้ความสับสนลูก
เอาล่ะ หนูคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะคะ
อะงั้นหนูจะตอบเลยไหมคะ ค่ะ
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่มีดโกนกันคิ้วจากวสันต์ที่แพรวาไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่มีดคัตเตอร์ตราช้างที่แพรวาไม่ได้เลือกอีกอันหนึ่งค่ะ
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า
และสุดท้ายค่ะนี่คือมีดที่แพรวาเลือกค่ะ
มีดนกกีวีมีดสแตนเลสราคาต้องถูกกว่าห้าสิบห้าบาท
และราคามีดสแตนเลสเล่มนี้อยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า

ถูกกว่า ถูกกว่า

เอาล่ะมีดสแตนเลสจากกีวีเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้ผ่านข้อสี่มาแล้วค่ะแพรวาที่รักสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
อุ้ย

มันคืออะไรอะคะพี่บอล

กลิ่นชะเอมและ รวมรส ผลไม้ หนึ่งร้อยกรัม เสียงเซ็กซี่
โอ้ นะฮะคือ

ไม่ใช่ตาบอยสเกา โธ่พี่ไม่รู้หรอก

สมัยก่อนตอนออกคอนเสิร์ตบอยสเกาอะ

เยลลี่อะ เยลลี่กลิ่นชะเอม
ยี่ห้อฮาลิโบ
ของนครค้อมล่ะคะนครค้อม
ของน้าเป็นเยลลี่อย่างแท่ง

ถ้าถูกจริงมันก็ต้องของผมแหละสิ

กลิ่นผลไม้รวม แปดสิบห้า กรัม

เพราะว่านี่คือคำถามข้อที่ห้าของแพรวาค่ะ

ขนมจากฮาลิโบทั้งสามแบบนี้

ท่านล้วนเป็นพัดลม เอาละเหมือนกันพี่นุ้ยแก อยากลอง

อันแรกเนี่ยเป็นกลิ่นชะเอมรวมรส รูปทรงแตกต่างนะ
อันนี้รวมรสนะมีหลายรสเลยเนี่ยมีมีหน้าตาเดี๋ยวเทให้ดู
ข้างในมีไส้ด้วย นี่นี่นี่นี่อันนี้เป็นแบบ เฮ้ยเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแบบวัยเด็กเลยอะพี่นุ้ย
พี่ กินเหมือนตอนเราไปโรงเรียนน่ะกินอย่างเงี้ยขนมหน้าโรงเรียนน่ะ
ร่อยนะอะ อะ นี่จะลองด้วยไหม คือมันใช่อะ
จริงๆรสชาติมันไม่ได้บอกว่าราคาถูกราคาแพงให้เรานะ ใช่แพร่ว่าอะไรถูกสุด
ขอตอบเป็นเบอร์นี้แล้วกันค่ะ อะไรอะ ฮาริโบกลิ่นผลไม้รวมแปดสิบห้ากรัม
คิดว่าอันนั้นถูกสุดใช่ไหม งั้นพี่จะเฉลยที่ อันแรกที่คุณไม่ได้เลือก
เยลลี่กลิ่นชะเอมรวมรสฮาริโบที่แพรวาไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
บาท และเยลลี่กลิ่นโคลาเส้นหยาวที่เรากินแล้วอร่อยกันอยู่ตรงนี้
นี่ก็คือสิ่งที่แพรวาไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
บาท เอาล่ะ หนู น้อยนี่คือสิ่งที่เจ้าเลือก สบายแล้วลูก
ข้าจะเปิดให้เจ้าดูเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าจะอยู่หรือเจ้าจะไป
ถ้าเจ้าจะอยู่ราคาต้องถูกกว่า สามสิบแปด บาท และราคาฮาริโบกินผลไม้รวมที่แพรวาเลือก

ต้องถูกกว่า๓๘บาทค่ะและราคาอยู่ที่๑ใน๑๕
สุดคือ อันแรกนี้ต่าง
พบกันวันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยด้วยที่มาเป็นผู้ช่วยที่แสนน่ารัก มากๆเลย นะคะวัน นี้ขอบคุณแพร วาด้วย กลับบ้านมือเปล่าส วัสดีค่ะ บาย ขอบคุณ จ้าขอบคุณจ้าบ๊าย บาย ขอบคุณค่ะ คุณแพ
ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องกลับบ้านมือเปล่าแบบน่าเสียดายแต่เราต้องไม่เสียดาย
ครับ เพราะช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้าน ที่หวังเข้ามาทายราคาคว้าเงินแส